คนที่อยากจะให้ช่วยกันช่วยกันดูเบาะแสแล้วก็ช่วยให้ตำรวจเนี่ยตามจับตัวให้ได้คือผู้ชายร่างใหญ่คนหนึ่งขับเก๋งสีแดงแต่มันแสลงใจสาวในหอพักเหลือเกินค่ะ
เพราะผู้ชายคนนี้ขับเก๋งแดงมาจอดปุ๊บพาตัวเองเนี่ยนะไปแอบอยู่ข้างหอพักรอจังหวะเหมาะ
ขึ้นไปที่ชั้นสามห้องพักของผู้หญิงแล้วเข้าไปขโมยชุดชั้นในอะค่ะ
เพราะดีนะมีคนเห็นเหตุการณ์แล้วตะโกนถามไปเลยบอกทำไรอะ
ก็เลยตกใจทิ้งชุดชั้นในแล้ววิ่งหนีขึ้นรถเลยนี่รถคันนี้เลยค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้ชัดเจนนะคะรถคันนี้เนี่ยขับเข้ามา
แล้วก็มาจอดอยู่ที่หน้าหอพักแห่งหนึ่งในตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
จอดที่ลานจอดเลยแล้วก็นี่นี่ผู้ชายคนนี้เห็นไหม
ร่างสูงใหญ่เลยอะดูจากท่าเดินสิ
สวมเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยเดินด่อมมองแอบอยู่ข้างตึกก่อน
แอบก่อนรอเวลาเหมาะรอเวลาที่พอเหมาะพอเจาะ
พอได้เวลาปุ๊บขึ้นไปบนห้องของสาวผู้เสียหายนะคะ
แล้วก็ไปขโมยชุดชั้นในผู้หญิง
ตอนนั้นมีคนเห็นเหตุการณ์พอดีค่ะเขาก็เลยตกใจ
ทิ้งชุดชั้นในในมือแล้ววิ่งหนีลงมาขึ้นรถขับหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ช่วงบ่ายสามโมงนะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยเป็นสาวโรงงานอายุยี่สิบสี่ปี
เธอก็พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่ตากชุดชั้นในเอาไว้หน้าห้อง

แต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยออกไปทำงานไม่ได้อยู่ที่ห้อง
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามนางสาวกัลยานีผู้เห็นเหตุการ

คนนี้แหละเป็นคนตะโกนถามคนร้ายว่า

เนี่ยค่ะเขาบอกว่าคนร้ายใส่เสื้อน้ำเงินกางเกงยีน
ขึ้นมาบนห้องเช่าไปขโมยชุดชั้นใน
คนร้ายพอเห็นว่าเธอตะโกนถามเห็นว่ามีคนเห็น

บอกที่ผ่านมาคนร้ายเนี่ยขโมยชุดชั้นในไปสองครั้งแล้วนะ
เธอเองก็เคยโดนไปชุดหนึ่งเหมือนกัน
หลังเกิดเหตุก็เลยรีบไปแจ้งความกันที่โรงพักแสนศุกร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
อยากให้ตำรวจเร่งจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว

ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาไม่ได้มาเพื่อแค่ขโมยชุดชั้นในล่ะ

โอ้โหนั่นสิถ้าเกิดว่ากลายเป็นเหตุข่มขืนนี่เรื่องบานปลายเลยนะ ใช่ครับ